ช่วงนี้บอกเลยคุณผู้ชมค่ะนอกจากบอลโลกก็มีงานหมอลำนี่แหละจ้
ต้องไปม่วน
ยอมนอนดึกยอมเกาะขอบเวทีเพราะมันม่วนจริง
คุณผู้ชมค่ะเวลามีการแสดงที่ไหนขอตามติดไปที่นั่น
เมื่อวานนี้มิสแกรนดไทยแลนด์เขามีการเอกกันพี่แจ๊ค
กับวงหมอลำระดับตำนานของประเทศไทย
เสียงอีสานบริหารงานโดยแม่นกน้อยอุไรพร
บรรยากาศในงานเมื่อคืนที่ผ่านมาสนุกมากม่วนมากทุกเพลง
เหล่าสาวงามจากมิสแกรนดไทยแลนด์สงสัยต้องการดอกจันเอาไว้นะ
ใครเข้าประกวดปีนี้ต้องร้องหมอลำได้
มิสแกรนดอินเตอร์ก็มาด้วยค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ขึ้นมาร้องเพลงให้แฟนคลับได้ฟังกัน
แต่ว่าไฮไลท์ของงานนอกจากสาวงามแล้วค่ะ
อีกหนึ่งคนขาดไม่ได้เลยเสียเบิ้มนี่มาแล้วเนี่ย

นี่นะคะเมื่อวานสลัดลุคสาวหวานเซ็กซี่
สวมบทบาทพระเอกหมอลำอย่างเท่คุณผู้ชมนี่นะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เสียเบิ้มได้แต่งเป็นพระเอกหมอลำแบบนี้นะคะ
หล่อเท่จริงนะเอาลูกนี้อิงฟ้าก็เท่เหมือนกันนะ

เหมือนกับความฝันเป็นจริงแล้วเพราะว่าอะไร
เมื่อครั้งตอนเป็นเด็กคุณตาคุณยายเนี่ยพาไปดูลิเกหมอลำอยู่บ่อยใช่ไหม
วันนี้สวมใส่ชุดพระเอกหมอลำแล้วมันสะใจจริง
ริง เงินเงินเงิน
คือจริงมันก็เป็นความฝันของเราอย่างหนึ่งตอนเด็ก
เพราะว่าเคยตากับยายเคยพาไปดูลิเกแล้วก็หมอทำขวัญนาคอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอเราเริ่มโตมาอยากเป็นนางเอกลิเกแต่ว่าไม่มีโอกาส
แต่ว่าวันนี้ก็คือเหมือนแบบได้แปลงเป็นผู้ชาย
เพราะตัวเราเองเราก็แบบเหมือนมีความท้าทายขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ป
โชว์ที่เราโชว์ในวันนี้มันจะมีการรำหรือว่าท่วงท่าการร้องเพลง
กระทั่งเพลงที่เราร้องก็เป็นเพลงของผู้ชายหมดเลย
เห็นแค่บนเวทีใช่ไหมคะก็จะมีชุดสวยมาก
เราไม่คิดว่าหัวมันจะหนักหรือว่าการซับซ้อนของการใส่เสื้อผ้า

ก็เลยทำให้รู้ว่าการเป็นลิเกก็ไม่ง่าย
มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งกับเธอ
วันได้แต่ละเมอ
อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
เพราะจัง โอ้ยเพลินมากเลยอะ
หวานมากจนคือฉันจะไปเป็นแม่ยกเองแล้วอะคือแบบ
จะเป็นแม่ยกนะมีแบงค์พันธุ์เป็นปึกแบบนั้นหรือเปล่า

สมัยนี้เขาไม่เขาโอน
อนเลยเอามา พร้อมเพย์ โอนโอนแม่ยกทำไมคะ
เก็บไว้เถอะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ถึงสิ้นเดือน
ดูแต่ว่าอิงฟ้าลุคนี้ฉันชอบจังเลย

ก็ต้องรอติดตามผลงานต่อไปของน้องอิงฟ้า